อย่าเพิ่งลืมพี่ธนสิทธิ์ได้ไหม
หรือว่าคนในพื้นที่เขาเรียกเสียชัด
ผมเพิ่งรู้นะว่าพี่เขาชื่อชื่อชัด
ดิฉันเพิ่งไม่เพิ่งรู้เหมือนกันจำได้แต่ชื่อพี่ธนสิทธิ์
พี่ธนสิทธิ์เนี่ยนะฮะโอ้โห
ที่เพิ่งจะถูกแฟนรุ่นหลานเทไปนะครับ

ได้ข่าวว่าเฟซบุ๊กเนี่ยสาวไปขอเป็น เพื่อนตึ มเลย โอ้โ ฮ

แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ดูต่อจากนั้นนี่
นี่ดูดิเพิ่มไหม

แต่สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมและคุณวรพรดูนะฮะว่า
ทำไมพี่ธนสิทธิ์ถึงเป็นขวัญใจสาว
เพราะว่าก็เฟี้ยวแบบนี้ไม่เป็นขวัญใจได้ไง

นี่พี่เขาลงคลิปเหรอ ใช่ฮะ

ดูเสื้อสิครับว่าเก๋ไก่แค่ไหน
แล้วดูท่าเต้นซะก่อนนะครับนี่ค่ะโอ้โห
พลิ้วน่าดูเลย
ไม่ได้เก่งแค่เต้นนะมีร้องเพลงด้วยนะ
มีร้องเพลงด้วยนะมีไหมเรามีคลิปพี่เขาร้องเพลงไหม
อยากได้ฟังลูกคอหน่อยอะ
ไม่น่าคนไปขอเป็นเพื่อนเพียบเลย
ไอดอลจริงนะฮะ
วันนี้มีความคืบหน้ากรณีที่แบบมีเรื่องกันเรื่องรถอะ
เรื่องรถมีการทวงรถทวงอะไรกัน
บ่ายสองโมงที่ผ่านมาครับเสียชัดเนี่ยนะครับกับน้องเกดนะฮะ
จะไปปิดบัญชีสินเชื่อรถยนต์นะครับที่เสียชัดซื้อให้น้องเกดนะครับ
โดยน้องเกดตกลงจะคืนรถยนต์คันดังกล่าวให้กับเสียชัด
ที่น้องเกดเป็นผู้ค้ำประกันไว้เพื่อความสบายใจ
และจะต้องเอาเงินมาปิดบัญชีรถยนต์คันที่น้องเกดครอบครองอยู่
ซึ่งเสียชัดก็ทำเรื่องเสร็จสิ้นหมดแล้ว
โดยรถยนต์คันของเสียชัดเนี่ย
น้องเกดไม่ต้องมารับผิดชอบในฐานะผู้ค้ำ อีกต่อไป อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไป ทำเอ
ส่วนรถเก๋งแจ๊สนะครับที่น้องเกดครอบครองอยู่นะครับ
ก็ชำระเงินปิดบัญชีไปจำนวน เจ็ดหมื่นแปดสิบสาม บาท
แล้วก็ให้น้องเกดเนี่ยเซ็นโอนรถเก๋งแจ๊สเนี่ยให้เสียชัดเรียบร้อยแล้ว
เกดเล่าบอกว่าวันนี้มาทำเรื่องโอนรถยนต์ให้กับเสียชัด
ต่อไปนี้คงไม่มีอะไรติดค้างกัน
แล้วก็จะไม่มีวันหวนกลับไปคบกันอีกแน่น
อน ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็มามอบรถให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือตัดขาดความสัมพันธ์กันณตรงนี้เลยนะคะ
ก็ต่างคนต่างไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกัน
ก็ขอให้เขาทำตามที่พูดด้วยนะคะ อืม
ส่วนเสียชัดนะครับบอกว่าตอนนี้สบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
จะได้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกจะไม่ไปง้อจะไม่ไปงอน
ถือว่าเราจบกันตั้งแต่ วันนี้ฮะ ไม่ตอนนี้ไม่ได้คิด เลยไม่คิดเลย ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วคือจบแค่นี้ ต่างคน ต่างอยู่ ครับสบายใจครับต่างคนต่างอยู่ครับ ครับ ไม่ ถือว่า สบายใจ เนาะถือว่าสบายใจถามจริงๆนะพี่ชัด ยังรู้สึกดียังรักเขาอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ได้คิด เลยไม่คิดเลยคือตัดได้หมดเลย ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
จบต่างคนต่างไป
นี่นะครับพี่ชัดเสียชัดก็ไปขับรถแจ๊สที่เคลียร์เรียบร้อยแล้ว

นะฮะโอ้โหวันนี้เอาเงินมาสดมาเคลียร์เลย

อย่างนี้แหละค่ะความรักก็เหมือนมะม่วงนะคะ

แรกก็ง่วงหลังก็ตาสว่าง
โอ้นะฮะคมจริง
คนขายมะม่วงเขากล่าวเอาไว้ดิฉันจำมาอีกทีหนึ่งนะฮะ